คุณผู้ชมคะเรื่องมดมดเรื่องเล็กแต่มันไม่เล็กนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตายเพราะมดอะ

ใช่ค่ะเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราต้องพาคุณผู้ชมไปดูพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
เมื่อเช้านี้เนี่ยทางด้านตำรวจที่สพด่านซ้ายที่เลย
เขาได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ที่กระท่อม
ที่หมู่บ้านหนามแท่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ทีนี้ตอนไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบ
ผู้ชายเนี่ยเขาสวมเสื้อผ้าชุดทหารพรานเสียชีวิตอยู่
คือนายปรีชาทุมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
และจากการตรวจตามร่างกายนะไม่ได้เจอร่องรอยการถูกทำร้ายเลย
แต่ที่แขนที่แขนตามร่างกายเจอเป็นรอย
เหมือนกับโดนอะไรกัดจนมันอักเสบ
แล้วมันก็เลยทำให้ช็อกหัวใจล้มเหลว
ถามภรรยาของผู้ตายค่ะก็เลยเล่าให้ฟังว่า
สามีเป็นทหารพรานอยู่ที่เชียงใหม่นะ
ขอออกจากราชการก่อนก็คือขอเออลี่มาเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาไปหารังไข่มดแดง
แต่โดนมดกัดโดนมดกัดตามตัวตามแขนตามขาจนมันอักเสบ
ทีนี้พออักเสบมันกลายเป็นแผลผู้พอง

ป้าบอกว่าไปไปมารอบเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย
จนเมื่อวานลุงก็มานอนอยู่ที่กระท่อม
ตอนเช้าป้าก็เอาข้าวมาให้อ้าวสามีเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุยังไม่ทราบนะว่าสรุปแล้วจริงมันมาจากการที่มดกัด

เพราะว่าคุณป้าก็บอกว่าจริงลุงเนี่ยนะ
สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงไม่ได้ป่วยไม่ได้ดื่มเหล้าอะไรหรอก
แต่ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตค่ะ
นี่ดูสิตอนที่เอาร่างออกมาเนี่ยนะคะ
หลังจากนี้ก็จะให้ ญาตินำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
แต่อย่างหนึ่งก็ต้องหาสาเหตุเนาะหาสาเหตุให้ได้ด้วยว่า
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเสียชีวิตสรุปแล้วมันมาจากมด
หรือมันมาจากอะไรกันแน่ นะฮะ
บอกว่าไม่ยอมไปรักษาตัวนะแต่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อแหละ
ถ้ามาจากมดเรื่องใหญ่นะคุณนะ
มดรุมกัดแล้วจนกระทั่งเจ็บป่วยนะครับ
แต่มันจะมีไงคุณคือบางคนแพ้พวกแบบว่าพิษของสัตว์แบบ
ของพึ่งของมดอะไรต่างเหล่านี้นะฮะ